ของแก๊งทวงหนี้โหดที่เรานำเสนอข่าวกันไปก่อนหน้านี้โอ้โห
คือเขาเรียกว่าอะไรอะลูกหนี้หรือคนที่อยู่ในแถวนั้นนี่คือต้องมาวอนขอร้องขอ
แล้วคือชาวบ้านอะวิ่งหนีกันแตกกระเจิง
มีผู้หญิงพยายามร้องขอหยุดเถอะพี่หยุดเถอะพี่

ล่าสุดมีความคืบหน้าเพราะว่าตำรวจตามจับแก๊งนี้ได้แล้วค่ะ ค่ะ
อันนี้คือคลิปต้นเรื่องที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงโอ้โห
พยายามวอนขอว่าอย่าไปมีคนแก่มีเด็กอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวันศุกร์แล้ว แก๊งทวงหนี้แก๊งนี้เนี่ยควงทั้งมีดทั้งปืนไปทวงหนี้กับลูกหนี้ที่หมู่บ้านในตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ซึ่งนางสาวนุชแม่ค้าขายโจ๊กเล่าว่าเธอไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่นบาท
ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาจ่ายดอกเบี้ยวันละสองร้อยบาทยังไม่ได้จ่ายเงินต้นนะคะ
คือแค่ดอกเบี้ยในวันละสองร้อยแล้ว แต่ว่าเธอก็จ่ายทุกวันไม่เคยขาดเลยนะ
เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยกระทั่งวันเกิดเหตุแก๊งเงินกู้สองคนเข้าไปที่บ้านไปตามเก็บเงิน
แต่คือตัวเธอที่เป็นคนไปกู้ไม่อยู่ ลูกชายอายุสิบสี่ก็เลยบอกให้กลับไปก่อน
แต่ว่าแก๊งเงินกู้ไม่กลับแล้วก็ทะเลาะกัน ระหว่างนั้นยังมีการเรียกพวกมาอีก ห้าถึงหก คน
แต่ละคนอาวุธครบมือมาค่ะทั้งมีดทั้งปืน
แล้วก็มีการยิงปืนขู่หลายนัดเสียงดังสนั่นหมู่บ้านบุกเข้าไปในบ้านจะเอาเรื่องอีก
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะคะตำรวจก็สามารถติดตามจับตัวแก๊งทวงหนี้โหดได้แล้ว
สามคน ทั้งสามคนยอมรับว่าเป็นคนในคลิปที่ก่อเหตุยิงปืนขู่ชาวบ้านจริง
แต่อ้างว่าถูกลูกชายแม่ค้าโจ๊กทำร้ายร่างกายก่อนมีการชกต่อยด้วย
ก็เลยต้องเรียกพวกมาช่วยเพื่อป้องกันตัวเองอันนี้คือทางคำให้การของสามคนนะคะ
เรื่องต้นตำรวจแยกเป็นสองคดีก่อนค่ะหนึ่งก็คือเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน
อีกอันหนึ่งก็คือกรณีที่พกพาอาวุธมีดแล้วก็ปืนไปข่มขู่ชาวบ้านและซ่องโจร
ตำรวจยืนยันว่ายังไงให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่นอนนะคะ
ตัวของผู้เสียหายเองเนี่ยบอกว่าตอนนี้ดีใจแล้วก็โล่งใจที่ตำรวจจับแก๊งเงินกู้ได้
ทางคดียังไงก็จะสู้ให้ถึงที่สุดค่ะแล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วย
เพราะว่ากลัวแก๊งนี้ออกมาได้แล้วจะมาคุกคามมาข่มขู่ทำร้ายอีกนะคะ
รวมถึงชาวบ้านคนอื่นที่ก็เป็นลูกหนี้เหมือนกันก็หวาดกลัวค่ะ
ทางชาวบ้านก็ได้ขอบคุณพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีและตำรวจทุกนายนะคะ
ให้ความสำคัญต่อชีวิตประชาชนเพราะว่าพอเจอคลิปนี้เรื่องนี้เข้าไปเนี่ย
ก็มีการดำเนินการต่อเนื่องเลยนะคะ ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ ยังยังหวาดผวาอยู่เนาะ กลัวค่ะ ถ้าถ้ามันยังไม่สิ้นสุดก็อยากคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อน ขอให้มัน มันถึงที่สุดก่อน โอ้ อืมยังยังหวาดผวาอยู่เนาะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนในหมู่บ้านยังหวาดผวา แต่เราจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านออกไป
ล่าสุดเนี่ยยังมีรายงานด้วยว่าตำรวจสอบสวนขยายผล
แล้วก็เลยจับมาได้เพิ่มอีกสามคนรวมทั้งหมดเป็นหกคนแล้วนะคะ
ซึ่งพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาแถลงข่าวปิดคดีด้วยตัวเองโดยได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
มาดูแลคดีนี้ค่ะเพราะว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
กล่าวชมเชยตำรวจที่เร่งรัดคดีจนจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
คดีนี้นะคะสามารถยึดบัญชีของลูกหนี้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย
วงเงินที่ให้กู้เนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท
เป็นการเก็บเงินกู้แบบรายวันเรียกดอกเบี้ยลอยร้อยละหกสิบต่อเดือน
โหดมากนะคะและยังตรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืน
เก้ามมหนึ่งกระบอกมีดพกสั้นหนึ่งเล่มมีดดาบยาวอีกหนึ่งเล่ม
ไม้คมแฝกหนึ่งท่อนเสื้อผ้าที่ใส่พร้อมรถจักรยานยนต์สามคัน
และรถเก๋งอีกหนึ่งคันค่ะเบื้องต้นแจ้งไปเลยนะคะ
เจ็ดข้อหาซ่องโจรร่วมกันปล่อยเงินกู้โดยไม่ได้รับอนุญาต
เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด ร่วมกันข่มขืนใจ
ร่วมกันบุกรุกโดยมีอาวุธปืนและร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นนะคะ

จับได้ก็ดีค่ะชาวบ้านจะได้สบายใจ
ร้อยละหกสิบต่อเดือนดอกเบี้ยเก็บยังไงคะเนี่ย